กรณีที่มีกลุ่มชายชะกันนะฮะ
ที่ตอนแรกอ้างตัวเป็นตำรวจนะครับ

ปรากฏว่าจับตัวลูกชายไปอันนั้นน่ะ
คือพ่อบอกว่ารับได้
แต่ไอ้ที่รับไม่ได้แล้วไม่ได้รับความเป็นธรรมคือ

ชายชะกันนะฮะตัดผมสั้นเห็นไหมครับ
นะฮะบอกอ้างตัวเป็นตำรวจเข้ามาค้นบ้าน
นะครับลุงเจ้าของบ้านนะครับ

ถูกกลุ่มชายชะกันจับอยู่ในห้องนะครับ
จะเข้าไปช่วยลูกก็เข้าไปไม่ได้

นายบุญยืนกลิ่นศรีศุกร์อายุห้าสิบเก้าปี

นายบุญยืนเล่าบอกว่าวันเกิดเหตุย้อนไป

ชายชะกันเจ็ดแปดคนวิ่งเข้ามาในบ้าน
บอกเป็นตำรวจถามหาลูกของเขา

อย่าขัดขืนแล้วก็วิ่งขึ้นไปชั้นสอง

ขณะนั้นไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้กลุ่มนี้

ตำรวจจริงหรือเปล่าก็เลยไปแจ้งความไว้ก่อน

แล้วก็เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปเป็นหลักฐานด้วย

เป็นตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดจังหวัดชายภูมิ

กระทำผิดจริงเพราะว่าพบสารเสพติด

พ่อบอกว่าลูกผิดดำเนินคดีไปเลย

ภรรยาบอกเธอ

ตังค์หายไป สามหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ บาท

ส่วนที่เหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ บาทเนี่ย

หลังไปจะพบว่ากระเป๋าสีเทา

ถือติดมือไปด้วยส่วนไอ้กระเป๋า
อีกใบสีเหลืองยังคงวางไว้ที่โต๊ะทำงาน

เห็นผู้ชายเสื้อสีขาวกำอะไรก็ไม่รู้

ลักษณะคล้ายธนบัตรแล้วยัดใส่กระเป๋ากางเกง

แต่ได้กลับมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ บาท

เขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นตำรวจ

ให้นั่งรวมกลุ่มกันเลยห้ามห้ามหนี
อะไรเว้ยวะ

สี่ห้าคนพวกมันก็พังประตู
ผมก็เห็นเห็นมันทำร้ายลูกชายเลยครับ

ผมจะอยากดำเนินคดีจนถึงที่สุดแหละครับ

ต้องฟังความสองข้างครับมาให้ตำรวจเขาชี้แจงบ้าง
พลตำรวจตรีฉลองสุขจันทร์ครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชัยภูมิบอกว่า
เหตุเกิดในเมื่อวันที่ แปด มีนาคมที่ผ่านมาชุดสืบสวนปราบปรามยาเสพติดเข้าตรวจค้นบ้านหลังดังกล่าว
ส่วนเรื่องที่เป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเงินที่หายไปชี้แจงบอกว่ามีเงินบางส่วน
ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับยาเสพติดตำรวจยึดไปเนี่ยมีเพียงเงิน หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยหกสิบ บาทก็คืนให้ไปแล้ว
ส่วน หนึ่งหมื่นเก้าพัน เนี่ยตำรวจชุดจับกลุ่มยืนยันว่าไม่ได้ยึดมาตามข่าวที่ออกไป
ตำรวจภูทรจังหวัดชายภูมิตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อที่จริงแล้วนะครับ
ถ้ากระทำผิดจริงเดี๋ยวจะดำเนินคดีตามกฎหมายไป

ก็ต้องมีคำอธิบายนะคะ เพราะว่าภาพมันเห็นเป็นแบบนี้นะคะ